เมื่อวานเราเล่าเรื่องมดกัดลิ้นไก่

เขาก็ไปต่างจังหวัดเนาะไปนอนรีสอร์ท
ก็ปิดไฟทำอะไรเสร็จปุ๊บเอาน้ำน้ำปิดไฟห่มผ้านอนหลับ
สักพักรู้สึกมันแปลบที่นิ้วนาง อ่า
นิ้วนางข้างขวามันรู้สึกแป๊บมันเจ็บอะ
คุณ ลืมตาตื่นมาดู

แล้วคมเขี้ยวเนี่ยฝังไปถึงโคนเล็บเลยนะคะ

งับเลยเขาตกใจมาก

ตายเลย มันอย่างนี้ไหมตอนมัน

ตามรีสอร์ทเดี๋ยวนี้หาความปลอดภัยยากเต็มที
นอนหลับอยู่ตุ๊กแกมากัดนิ้วเฉยเลย
ก็คงต้องฆ่าทิ้งแหละไม่มีทางเลือก

เขาชื่อนายเสรีทิขันเล่าบอกว่าค่ะ
คืนวันก่อนไปพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
ทำอะไรเสร็จปิดไฟในห้องนอนก็เคลิ้มหลับไป
เจ็บแป๊บที่นิ้วตื่นมาดูแล้วก็ช็อกเลย
เพราะตุ๊กแกกัดนิ้วนางด้านขวาอยู่
นู้ตีจนหางขาดเลยยอมใจแล้วจ้าคุณค่ะ
เลือดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลือดเขาหรือเลือดตุ๊กแกนะคะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาตกใจมากเขาก็เลยทุบเข้าไปเต็มแรง
ตอนนั้นเลือดออกเยอะมากแต่พอดูแผลก็คือ
มันกัดเข้าไปที่คนเล็บเขี้ยวเดียว

เนี่ยไอ้ตัวที่ถูกตีอะมันยังไม่ตายทันทีนะมันไปตายอยู่ในซอกใต้เตียง นี่ไงคุณ
คุณเอาจริงนะตุ๊กแกอะไรตัวใหญ่กว่ามือเนี่ย
แต่ให้คนกลัวตุ๊กแกอ่านเนอะข่าวนี้นะ

นายเสรีเขาบอกว่าหลังจากทุบตุ๊กแกตายไปแล้วเนี่ย
เขาก็ทำแผลเบื้องต้นก็ไม่ได้ไปหาหมออะไร
แล้วเอาซากตุ๊กแกไปทิ้งหลังรีสอร์ท
เขาคิดว่าตุ๊กแก่ตัวนี้มันคงติดอยู่ในห้อง
อาจจะอาจจะเข้ามาในห้องแล้วออกไม่ได้นึกออกไหม

เข้ามาในห้องแล้วออกไม่ได้มันคงหิวอะ
มันคงไม่ได้ออกไปหาอาหารที่ไหนเลย

ไม่ปรากฏว่าจังหวะเขานอนมันคงเห็นว่านิ้วเขาขยับขยับไง
มันเลยอาจจะนึกว่าเป็นแมลงหรืออะไรสักอย่าง

สุดท้ายโดนทุบตายจ้า
หลังจากเกิดเหตุเขาก็รีบเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทออกไปเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขากลัวตุ๊กแกมากเหมือนกัน

คุณเป็นดิฉันนะ น่าจะหัวใจวายอะ
จริงคือท่านดิฉันนึกภาพแบบแป๊บที่นิ้วแล้วตื่นมา

ดิฉันทำอะไรไม่ถูกดิฉันคงไม่สามารถทุบมันได้แล้ว

จริงนะขนาดเราอยู่เนี่ยมันอยู่นู่นเรายังกลัวมันเลยอะ
คุณดิฉันเคยไม่กินข้าวอะไปกาญจนบุรีมันจะเป็นเพิงเพิงฟัง
ฟางใช่ไหมไปกับที่บ้าน ก็ตอนแรกก็มองหาว่ามีจิ้งจกไหมจะได้นั่ง ครับ
ญาติก็หวังดีบอกจิ้งจกไม่เป็นไรตุ๊กแกสิยิ่งกว่า

เงยหน้าขึ้นไปมันเป็นคานไม้ขัดกันนะคุณ
มันเกาะอยู่อย่างนี้แล้วมองมองลงมาแบบนี้คุณ
แล้วตัวยาวเท่านี้คุณผู้ชมตัวใหญ่เท่านี้
ครับ อุดมสมบูรณ์มากดิฉันเงยหน้ามองตามมันแล้วก็
แม่รอที่รถนะแล้วขึ้นรถเลยจริงไม่กินแล้วกลัว
กลัวมันวิ่งลงมามันทำใจไม่ได้
คนกลัวก็กลัวนะระวังกันด้วยแล้วกันนะ
ใครจะคิดว่าตุ๊กแกจะมากัดมือคน